แต่ไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคน
เกิดขึ้นกับตัวอะไรไปดูค่ะ นี่ไง โอ้โห เสือน้อยเสือน้อยก็คือน้องแมวเหมียว นะ ไปติด โอ้ยเสือน้อย
เครื่องยนต์กระบะนะคะของรถทะเบียนกไก่ททหารสองหกห้าเจ็ดภูเก็ตตลอดเวลาที่มันอยู่
ในห้องเครื่องเนี่ยมันก็ร้องเมียวเมียวเมียวเมียวขอความช่วยเหลือตลอดเลย คุณพี่เจ้าของรถกระบะคือพี่สิรินทิพย์สวัสดี
แกบอกว่ากำลังขับรถจะไปทำงานที่ภูเก็ตนะคะ
อาหารแล้วก็ไล่ตามไล่กวดจนจังหวะที่พนักงานเนี่ยขับมาถึง
ก็มาเคาะกระจกแล้วบอกว่าพี่
ผมได้ยินเสียงลูกแมวร้องออกมาจากรถพี่

ตอนแรกก็นึกว่าสั่งอาหารไง
พอรู้ว่ามีแมวติดอยู่ก็รีบจอดรถนะคะ
แล้วลงไปดูปรากฏว่ามีแมวติดอยู่จริง
แต่ก็งงไงว่ามันไปติดอยู่ในห้องเครื่องตั้งแต่เมื่อไหร่
งานนี้ก็เลยรีบแจ้งพี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

อุ้มมันออกมาจากห้องเครื่องได้อย่างง่าย

โชคดีค่ะมีคนรับน้องแมวไปเลี้ยงต่อ

เฮ้ยใส่กระเป๋าไปเลย
เดี๋ยว เอาไปอยู่ในนั้นเลยเหรอ โอ๊ยเนาะ

เออเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ซะทีเดียว

ระหว่างที่คนขับรถส่งอาหารเนี่ย

เออซึ่งเขาก็บอกนะคะว่า
จะเป็นคนเลี้ยงลูกแมวนี้เอง

พี่สุวรรณรับแสงอายุยี่สิบห้าปี
เขาก็บอกด้วยไงว่าถ้าเจอแบบนี้

ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นแมวให้โชคก็ได้

คนที่ไม่เพิกเฉยต่อสัตว์อะไรก็ตาม
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยที่มาช่วยได้ทัน
เห็นรถเท่านี้เหรอ